อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นหูเป็นตากันแล้วก็ฝากเตือนกันอยู่ทุกวัน

มันมีหลายเรื่องหลายราวที่ได้เล่าสู่กันฟังกันไป

สั่นสะเทือนวงการบนท้องถนน
เรียกได้ว่าต้องเล่าเป็นเนื้อเพลงท่อนหนึ่ง
ที่ร้องว่าว่าทางใครก็ทางมัน
นี่คุณผู้ชมมาแล้ว
ฉันล้อหนึ่งเธอล้อหนึ่ง

โถไอ้ล้อเจ้ากรรม

ใช่ต้องระวังโดนล้อ
ไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุจริงแล้วครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมปีหกสามนี่แหละ
ที่ผ่านมาที่บริเวณถนนเทพรัฐบางนาตราดกมห้า

ทะเบียนตัวแม่ก็คือ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองเจ็ด ชลบุรี
แล้วทะเบียนตัวท้าย เจ็ดสามสองแปดห้าสี่ ชลบุรี

คือรถบรรทุกคันนี้บรรทุกหินมาเต็มคำ

จู่ล้อรถของตัวพ่วงฝั่งขวา
เกิดหลุดออกมาจากเพลา

ตามกันออกมาแล้วก็แยก ทาง กันแยก ทาง กัน
แบบนี้มีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
คือคนขับเนี่ยรีบเลยรีบขับรถไปจอดข้างทาง

เพราะว่ากลัวจะโดนล้อ

สำหรับคนที่เขาใช้รถใช้ถนน
รวมไปถึงคนที่ขับรถบรรทุกนี้ด้วย

คุณต้องเช็คสภาพรถให้ดีนะครับ
ฝากถึงบริษัทเลยดีกว่าเนอะ เออมัน

เพราะว่าบางทีถ้าลืมตรวจสอบกันเนี่ย
จุดนั้นจุดนี้ลืมที่จะเช็ค
แล้วเกิดมันชำรุดเสียหายนิดเดียว
บรรทุกของมาหนักโอกาสเกิดอุบัติเหตุ

นี่โชคดีที่พี่คันที่เขามีกล้องอะนะ
เขาเห็นแล้วเขาก็หยุดชะลอรถไว้นะ